ซึ่งเธอนะคะก็ยอมรับว่าที่ผ่านมาทำงานหนักจริงๆพี่
แล้วก็รู้สึกดีใจนะคะที่ได้เป็นตัวแทนของสินค้าต่าง
ส่วนใครค่ะที่จะจับเธอไปเทียบว่าจะมาเขย่าบันลังเจ้าแม่พรีเซนเตอร์รุ่นพี่
อย่างคุณอ้ำพัชราภานะคะเจ้าตัวจะว่ายังไงเดี๋ยวไปฟังกันค่ะ
ทุกคนมีเวลาของเขาจริงๆค่ะ ซึ่งของย่าก็ไม่ได้จะไม่ได้เป็นแบบนี้ตลอดไปแน่นอนค่ะ
มันต้องมีคนอื่นที่ขึ้นมาแทนเราอยู่แล้ว
ไม่เคยนับเป็นชิ้นค่ะหนูก็เห็นที่คนอื่นเขาแท็กมาให้ดูอะไรอย่างนี้
แต่ว่าก็ทำงานมานานแล้วเหมือนกันนะคะเราทำงานมาเยอะมากๆ คือแบบ
คือแทบจะไม่ได้พักอะไรอย่างนี้ค่ะก็น่าจะประมาณนั้นแหละ
มันมีหลายตัวมากๆที่ตั้งแต่วันแรกที่เราเข้ามาเราก็ยังเป็นเป็นกันอยู่
เรื่องงานไปแล้วก็ดังไม่มีหยุดนะคะมาเรื่องความรักบ้างนะคะก็ปังเช่นเดียวกันคุณผู้ชมค่ะ
หวานใจเมื่อสัปดาห์ที่แล้วค่ะหวานใจณเดชน์ไปร่วมรายการสามแซ่บ
พร้อมเผยเรื่องหวานแบบส่วนตัวส่วนตัวนะคะ
เกินที่คาดไว้มากมาก
ก็น่ารักค่ะหนูดูแล้วหนูก็มีความสุขนะ เรียกว่าชินหรือยังว่าพี่
ก็ไม่ชินหรอกค่ะไม่มีทางค่ะไม่มีใครเขาชิน

แต่ว่าก็รู้สึกว่าเขาโตขึ้นค่ะ
ถ้ามองแบบว่ากว้างก็รู้สึกว่าเขาโตขึ้นเหมือนเขากล้าขึ้น
บอกว่าปีนี้มาแรงมากเลยนะคะ
โชว์ความหวานได้แบบเกลื่อนกลานมากเลยนะคะ
แฟนคลับนี้ฟินมากเลยในโซเชียลต่างนะยังไงนะ
ใช่ถูกใจแฟนคลับนะที่ฉันชอบ ปล่อยมาเยอะๆเลยภาพคู่เนี่ยอ่าแน่นอน

แต่ดิฉันยังตะลึงอยู่กับเรื่องราวของอะไรนะผลิตภัณฑ์พรีเซนเตอร์ สองร้อยกว่าตัวสองร้อยสาม

นี่สมมุติคิดเล่นนะคุณผู้ชมแบบตัวละหนึ่งล้านนะ